หนึ่งที่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชม
ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวสายผจญภัย

ถ้ำแห่งใหม่พร้อมกันค่ะ

ถ้ำฉัดมงกุฎพระพุทธเจ้า
ค้นพบที่บริเวณยอดดอยหัวรูด
ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่ม

อยู่ห่างจากถนนสายหลักประมาณสิบกิโลเมตร

ซึ่งการเดินทางเข้าไป

ซึ่งเป็นแนวดิ่งแล้วลึกลงไป

ลักษณะของถ้ำคุณผู้ชมดูภาพตามไปนะ
เขาจะเป็นเหมือนห้องโถงขนาดใหญ่

ทางแรกจะมีหินงอกหินย้อยสีขาวค่ะ

คนก็จะจินตนาการกันไปว่าเหมือนอะไรกันบ้างนะคะ

กึ่งกลางของถ้ำเลยคล้ายกับ
หน่อพระพุทธเจ้าสวมชะดามงกุฎ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อถ้ำ
นั่นก็คือถ้ำฉัดมงกุฎพระพุทธเจ้าค่ะ
ซึ่งตลอดการสำรวจภายในถ้ำจะพบ
หินงอกหินย้อยสีขาวสวยงามระยิบระยับ
คล้ายกับทานน้ำตกจำนวนมากเลยนะคะ
และทางแยกที่สองมาดูกันคุณผู้ชม
ทางเข้าต้องก้มตัวลอดนะ
ลอดผ่านผนังถ้ำเพราะว่ามันสูงจากพื้นแค่หนึ่งเมตร

เป็นทางแคบไปยังห้องโถงที่มีหิน
ลักษณะน่าแปลกมากคุณ

เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขามองแล้วเขาจินตนาการกันไปว่า
หินอันนี้รูปร่างคล้ายกับพญานาค

คล้ายค่ะคุณเป็นเรื่องน่าแปลกน่ามหัศจรรย์เหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยนะคะ
ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างสวยสดงดงามมาก
สำหรับถ้ำแห่งนี้ยังไม่ค่อยมีใครได้ลงไปสำรวจเท่าไหร่นัก
เนื่องจากว่าเดินทางลำบากเพราะว่าต้องเดินเท้าเข้าไป
แล้วต้องไต่ลงบันไดหรือว่าโรยตัวลงไปในถ้ำ
ก็จึงเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบการผจญภัยชอบความท้าทาย
เพราะเราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบล้วนเลย
ยังแบบไม่ผ่านการปรุงแต่งอะไรมากนัก
ชาวบ้านเตรียมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชุมชนต่อไปด้วยค่ะ
ก็เตรียมไปเที่ยวกันได้นะครับ
ก็สำหรับที่ลำปางจริงก็มีหลายที่ท่องเที่ยว
แต่ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรจะไปนะครับ